คุณผู้ชมคะ สิบสาม ตุลาคมเวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ประสบกนิกรทั่วทุกหมู่เหล่าหลั่งไหลไปร่วมกิจกรรม
น้อมรำลึกครบสามปีวันคล้ายวันสวรรคต
พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศ
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ร้อยเรียงดวงใจผ่านแสงเทียนสีขาวสว่างสวัย
เต็มพื้นที่ที่โรงพยาบาลสิริราชค่ะ
ติดตามได้จากรายงานนะคะ
แสงเทียนสีขาวสว่างสวัยประสานเสียงขับร้อง
บทเพลงพระราชนิพลความฝันอันสูงสุด
ดั่งก้องจากใจของประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่า
ที่ต่างมีความตั้งใจมาน้อมรำลึก
ถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่
ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
แม้พระองค์เสด็จสวรรคตไปแล้ว
แต่คำสอนทั้งหลายยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจคนไทยเสมอ พระองค์ท่านน่ะทำเพื่อประชาชนของพระองค์ท่านมาเจ็ดสิบปี
คือเท่าที่เราเห็นมาพระองค์ท่านทำเพื่อประชาชนจริงเลย
เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา
ได้ถ่ายทอดถึงพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่เก้า

และทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ

ส่งผลให้ประเทศชาติและประชาชน
เปี่ยมไปด้วยความสุขจวบจนปัจจุบัน
สุเมธงานยังไม่เสร็จนะ งานยังไม่เสร็จงานยังไม่เสร็จสุเมธ แม้กระทั่งวาระสุดท้าย พระองค์ท่านก็ยังเป็นห่วงอยู่ และไม่ห่วงอะไรทั้งสิ้นแม้กระทั่งพระวรกาย แม้กระทั่ง ตัวพระองค์เองไปห่วงงาน
ตุลาคมเวียนมาบรรจบอีกครั้ง
ไม่เพียงแต่ประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่า
มาร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกครบรอบสามปี

แต่ยังคงมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่เก้า
พ่อของแผ่นดินที่สถิตอยู่ในหัวใจคนไทย